แต่ว่าเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ท่านมรณภาพไปแล้ว

แต่กายของท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อย
เขาก็เชื่อกันว่านี่แหละค่ะความเป็นสิริมงคล
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการละสังขารของพระสงฆ์
แต่สังขารนั้นไม่เน่าไม่เปื่อย
ชาวบ้านไปสักการะกันคับข้างเพราะเชื่อว่าเป็นความสิริมงคล
เริ่มกันที่หลวงปู่วรพจน์วิธานพระอริยสงฆ์แดนอีสาน
ที่สรีระสังขารยังไม่เน่าไม่เปื่อยแม้เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบสอง ปี
สรีระสังขารของหลวงปู่วรพจน์วิธานอดีตเจ้าวาด
ถูกบรรจุไว้ในโลงแก้ว และตั้งไว้ภายในโบสถ์ของวัดจุมพล
อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่า
สังขารของท่านเป็นสีน้ำตาลแต่ผิวหนังจะเป็นสีเขียวมรกต
อีกทั้งยังไม่เน่าไม่เปื่อยทั้งๆที่ท่านละสังขารมานานถึง ยี่สิบสอง ปีแล้ว
จึงทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก
พระครูสิริพัทรสารเจ้าอาวาสเล่าว่าหลังจากหลวงปู่มรณภาพ
ทางวัดก็ได้เก็บรักษาสรีระสังขารของท่านไว้ในโลงแก้วใบนี้
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กระทั่งมาพบว่าในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพัน
ผิวหนังก็เริ่มเกิดเป็นสีเขียวมรกฏและกลายเป็นอย่างที่เห็น
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยฝันว่ามีพญานาคมาเลื้อยวนอยู่ที่ศาลาของหลวงปู่อีกด้วย
พระครูสิริยังบอกอีกว่าทุกปีทางวัดจะทำบุญเปลี่ยนจีวร
และจะทำบุญครบรอบวันละสังขารในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมด้วย
ต่อกันที่สังขารหลวงปู่สายเกจิดังราชบุรีที่ละสังขารมากว่าสี่ปีแล้ว
แต่สังขารของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อยแถมมีเล็บงอกปกติ
เรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผยเมื่อทางวัดหนองรี
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ได้กำหนดวันชาปนกิจสังขารของหลวงปู่สายเกจิชื่อดัง
ที่ละสังขารมากว่าสี่ปี
โดยกำหนดวันชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
ทางบรรดาศิษยานุศิษย์จึงได้ช่วยกันจัดเตรียมงาน
พร้อมเปิดโลงบรรจุสังขารของหลวงปู่สาย
เพื่อประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าคลองให้กับสังขารของหลวงปู่สาย
แต่เมื่อเปิดโลงทุกคนกลับพบเจอกับเรื่องอัศจรรย์
เพราะสังขารของหลวงปู่สายยังคงสภาพเดิมไม่เน่าเปื่อย
แถมเล็บยังงอกออกมาปกติ
โดยเฉพาะเล็บเท้างอกยาวจนเห็นอย่างชัดเจน
แม้หลวงปู่สายจะละสังขารไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่ออายุ เก้าสิบห้า ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา
จนถึงปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วรวมกว่าสี่ปี
แต่สังขารของท่านกลับไม่เน่าเปื่อยและยังคงสภาพเดิม
เหมือนตอนท่านยังมีชีวิตอยู่
สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับบรรดาลูกศิษย์เป็นอย่างมาก
ส่งผลให้แผงลอตเตอรี่ภายในวัดขายดิบขายดี
เหล่าลูกศิษย์หาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สาย
ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขพรรษาวันเดือนปีเกิดวันละสังขาร
รวมทั้งเลขฝาโลงถูกซื้อจนเกลี้ยงแผง